คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อเพราะแม้แต่พระท่านเองท่านก็ยังเชื่อเลย
มีรอยค่ะเป็นลักษณะรอยเหมือนรอยเลื้อยเป็นทางยาวเลยค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้ไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าชาวบ้านเชื่อว่าอะไรค่ะอาค่ะ
ไว้ใจเขาทั้งพ่อแม่และคนเอื้อเอื้อได้บัดใหญ่มา
พญานาคค่ะยังไงข่าวนี้ก็ต้องพญานาคค่ะไม่มีทางไปลอยอย่างอื่นค่ะคุณขวัญ
คุณไม่คิดว่าอาจจะเป็นรอยล้อรถอะไรอย่างนี้เลยเหรอ?

ชาวบ้านเชื่อว่าพญานาคถูกต้องไหมล่ะ

แล้วชาวบ้านเราเชื่อแบบนั้นจริงแล้วเนี่ยคุณดูนะที่เขาเอาไปโพสต์คลิป
แล้วเขาแคปชั่นคืออะไรล่ะดูสิเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
บอกว่าอย่างนี้เจ้าเสื้อเรื่องพญานาค บอ เจ้าเสื้อ เออ ขออีกทีขออีกที

เพราะว่าพระสงฆ์เองที่นี่เขายังเชื่อแบบนี้เลย
วัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือวัดหนองม่วงปิติธรรมมงคลค่ะ
อยู่ที่ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คนเขาก็ถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์เอาไว้ลงในติ๊กต๊อกนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เชื่อกันจริงว่าเนี่ยเป็นรอยของพญานาค
เป็นรอยดินโครนยาวเลย
คล้ายกับเป็นรอยเลื้อยของสัตว์ขนาดใหญ่เป็นทางเลยนะคะ
ในพื้นอุโบสถนะคะคุณไม่ใช่พื้นถนนด้านนอก
เนี่ยไปตรวจสอบทีมข่าวของเราอยากรู้ก็เลยเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพบว่าวัดเนี่ยกำลังก่อสร้างอุโบสถสูงสองชั้น
เป็นลักษณะแบบหลังคาทรงไทยสีน้ำเงิน
ชั้นล่างของอุโบสถก็เห็นเป็นรอยนั่นแบบนี้
แต่จุดที่ออกมาเราไปดูมาแล้วต้นทาง
มาจากจุดที่วางศิลาเริกอุโบสถ
แล้วไปสิ้นสุดตรงผนังฝั่งตรงข้าม
คุณรู้ไหมนี่คุณผนังตรงนี้นะคะ

เขาวัดมาแล้วระยะทางยาวเกือบยี่สิบเมตร

พระอธิการสุธรรมค่ะปิติธรรมโมค่ะอายุแปดสิบเจ็ดนะคะ

เมื่อหลายปีก่อนนะผมเดินไปทุดงในป่าแถบภาคเหนือ
ผมก็ไปพบเห็นและพูดคุยกับพญานาค
ท่านบอกนะท่านบอกว่ารูปร่างสูงใหญ่ขาว

ในมือเนี่ยถือในเนี่ยถือพระขันเอาไว้

บอกกับผมว่าบอกกับอัตมาว่าอยากจะมาอยู่ด้วย

แล้วก็อยากจะช่วยสร้างอุโบสถให้เสร็จ
อาตมาจึงเชื่อว่ารอยเลื้อยดังกล่าว

อาจจะมาสื่อให้รับรู้ว่า ท่านจะมาอยู่ ด้วยค่ะแล้วก็ มาเจอ ท้าวกระทงที่สระน้ำ ตั้งแต่ปีสองสองสี่สองแปดนู่น ที่มา
เดินธุดงค์ไปทางถ้ำเชียงดาว แล้วก็ไปเจอ ท้าวภุชงค์ที่สระน้ำ ก็สนิทสนมคุยกันถูกคอเขาก็ตามมา ก็อยากให้มาอยู่ด้วย

เดิมทีมาอยู่ที่ป่ามะม่วงหิมพานต์ก่อน
ตอนนั้นโบสถ์ยังไม่ได้สร้างมีแต่เสา ชั้นล่างนี่
แล้วเขาก็มาแล้วมาตั้งแต่สมัยนั้น
เพราะในเรื่องการสร้างพระอุโบสถหลังนี้ก็
เขาเองเป็นผู้ สร้าง

แบบนี้แต่อย่างที่บอกนะมันเป็นความเชื่อนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละคนค่ะ

ช่างปั้นพญานาคคุณสมันตะค่ะ
อายุ สี่สิบสาม ปี หรือเขารู้จักกันในนามชื่ออาจารย์เชน

อาจารย์เชนบอกว่าพบรอยเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นรอยพญานาคที่แน่ๆที่มาปรากฏให้เห็น

แล้วก็มาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์ให้เสร็จนั่นแหละ
ก็มีความเชื่อกันแบบนี้เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคอีก
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเนี่ยรวมถึงทางด้านของอาจารย์เชน

หลายคนบอกว่างั้นจะมีเลขอะไรฝากกันบ้างไหม
ก็ชาวบ้านเนี่ยที่เขามาดูรอยพญานาคเขามองเห็นเป็นตัวเลข

คุณทางยาว ยี่สิบ เมตร มีจุดไหนที่คุณเห็นตัวเลขไหมคะ?

เลขเจ็ดไทยหรือเลขเจ็ดอาราบิก เจ็ดอาราบิก
เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเห็น
เห็นเป็นเลขสามตัวเจ็ดห้าเก้า
เฮ้ย เอาแล้ว
จากนี้ไปคุณน้ำแข็งไม่ต้องอ่านข่าวแล้ว

ดิฉันยังไม่เคยรวยจากอันนี้สักงวดหนึ่งเลยค่ะ
ก็ยังคงต้องทำงานทำมาหากินอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าสิ่งสำคัญคือทำงานเท่านั้นค่ะ